แซค เป็นอะไรกับหนูคลองเตยวะ ครับ ผมได้ยินข่าวว่ามีการเอ่อกู้ยืมเงินกันเหรอครับ

ของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่ห้า

ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
บ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การต่อสู้ระหว่างดีเทลกับมะปรางในยกที่
สี่ทำให้ทั้งสองทีมมีคะแนนสะสมเท่ากันคือหนึ่งร้อยสิบหกคะแนน
วันนี้เข้าสู่การแข่งขันในยกที่ห้า
ทั้งสองทีมจะงัดไม้เด็ดอะไรมาดวนกัน

ร้องได้ยกกำลังซ่า

คือยกที่สี่จบไปได้ด้วยสวยงามนะคุณว่าไหม

คะแนนเท่ากันหมดเลยก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก คะแนน

ก็ต้องมาเปิดยกที่ห้ากันในยกที่ห้านี่แหละ
ใครจะทำคะแนนนำใครจะเป็นฝ่ายชนะ

บอกให้น้องวางแผนกันให้ดีๆนะครับ เด็กๆครับ เด็กๆครับพี่จะหูระเบิดแล้วลูก บอกได้เลยว่าเป็นนักร้องมาสามปี
มีรายการนี้แหละที่ทำให้พี่หนักใจมากที่สุดเลยลูกเอ้ย

ขออีกห้านาที อ้าวไปเลยลูกเอ้ย
เปิดยกที่ห้าผมจะเริ่มจากทีมใครดีเอ่ย
เขาบอกว่าให้เริ่มจากทีมกระต่ายซ่าครับ

ใครจะกู้ได้ไม่กู้ได้
อยู่ที่พ่อผมครับ เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าพ่อเป็นคน
พ่อ ส่วนใหญ่เราจะเป็นผู้ตรวจมากกว่า ว่าจะ
ร้อนเงินอยู่พอดีเลยพ่อ

ตอนนี้เอาตึกไปจำนองไว้ครับคุณพ่อ

สหกรณ์เนี่ยจะต่างกับสถาบันการเงินอย่างแบงก์

ก็คือสกรจะทำเฉพาะธุรกรรมกับคนที่เป็นสมาชิก

เดี๋ยวสมัครสมาชิกแพงไหมครับคุณ

เฮ้ยสมัครกันเลย สมาชิกต้องทำยังไงคะ?
เป็นสมาชิกก็คือเดินเข้ามาสมัครได้เลยครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงไปที่สหกรณ์เขาค่ะไม่ได้สมัครตรงนี้ อ๋อ

ถ้าแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นสมาชิกแล้วล่ะคะ
ก็คือเป็นสมาชิกแล้วกู้ได้เลยไหมคะ?
เป็นคุณสมบัติอย่างน้อย หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ

สมมุติว่าพวกเราเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ย
ในสี่คนพวกเราเนี่ยความน่าเชื่อถือที่สุดเลยอะ
พ่อจะให้ใครกู้ได้ก่อนเลยเป็นคนแรกครับ

เอ ฝนลำเพลินแล้วก็

คุณพ่อคะคุณพ่อดูจากอะไรอะคะคุณพ่อ
ดูจากความน่าจะเป็นในเรื่องของอายุการเป็นสมาชิก
คือคุณพ่อจะพูดถึงความน่าเชื่อถือ

อะดิฉันผ่านแล้วข้อหนึ่งแล้วข้อต่อไปล่ะคะคุณพ่อ
ก็จะดูจากความมั่นคงของทรัพย์สิน
ทำเลทำเลของทรัพย์สินครับ
ทำเลของทรัพย์สินอุ้ย

พ่ออยู่ติดกับป่าช้าเลยครับพ่อ
ข้างหน้าเขาก็กำลังจะมาสร้างเมนอยู่อะครับพ่อ
อันนี้พอจะกู้ได้ไหม

ทรัพย์สินก็ หนูก็จะมี จักรยานเก่าๆคอหักโซ่ขาดอยู่อันนึง
ค่ะคุณพ่อกู้ได้ไหมคะสักสองล้าน

พี่ฝนมีที่จริงๆเขาอยากจะขายแต่มันขายไม่ได้สักที

ความยาวนะจากกรุงเทพถึงชุมพรเลยนะ
โอ้โห

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนฝนอันนั้นเขาเรียกฟุตบาทลูก
อ๋อเหรอ
ลำเพลิน ที่จะกู้ทำอะไร ไหวไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แน่นะ ไอ้ประเภทงิมๆเนี่ยอาจผู้พัน
ลักษณะนี้มาจากต่างจังหวัดลักษณะนั้นมีที่เป็นร้อยไร่

แล้วนี่น่าจะมีรายได้พอสมควร

แต่ตั๊กมีที่เยอะมากเลยได้ไหม

ใช่ฮะ ก็จะเป็นพวกที่นอน

รอครับ

เขาคุยกันแซก ของจริงของจริง

ผมได้ยินข่าวว่ามีการกู้ยืมเงินกันเหรอครับ
บังเอิญนะครับหลังปีใหม่มาช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีงานเลยครับผม คุณลุง
งานของคุณไปไหนหมดอะ
งานไปอยู่กับลำเพลินวงศกรมาแล้วครับ ใคร

เขาต้องการอะไรสักอย่างไหมครับผม
ไม่ว่าจะเป็น โฉนดที่ดิน
แซค ครับ เป็นอะไรกับหนูคลองเตยวะ
เห็นเห็นท่าเดินมึงมา เลย เดิน
เป็นคนที่ชอบดูตลกแล้วก็บางครั้งมันอาจจะติดไปบ้างครับผม อ๋อ เหมือนเหมือน เดินไปหาพ่อเดินไปหาพ่อเร็วๆไปเดิน
ถามพ่อ คุณพ่อครับต้องการ
อะไรครับพ่อครับ พวกอสังหาครับ เดี๋ยวถามก่อนว่ารู้จักว่าอสังหาคืออะไร

มีครับแต่ว่าผมชอบเขาอยู่นะครับ

แค่เนี้ย แค่เนี้ย
ดูแล้วเนี่ยเราไม่ได้ถามกันเล่นแล้วนะเรากลายเป็นว่าเราจะกู้กันจริง

แม่ขายขนมจีบอยู่ตลาดนัดค่ะ

แม่จะไปตามตลาดนัดทั่วไปก็คือจะไม่มี เอ่อที่ประจำที่ ประจำ

เป็นชื่อเปาเต็มคำ

คือเดิมแม่เคยขายซาลาเปาด้วยแต่พอ หลังๆก็คือวิ่งงานลูกด้วย อะไรด้วยก็คือเลยจะได้ทำแต่ขนมจีบอย่างเดียว ซาลาเปา อ๋ออ๋อ
นี่ไปด้วยไหมเนี่ยปันเนี่ยไปช่วยขายบ้างไหม
ส่วนมากแม่จะไปตอนประมาณเที่ยงไปจัดร้านไปอะไรก็คือเขายังยังไปโรงเรียนอยู่อะค่ะ
บอกแม่จ๋าก็มีขายได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้เหรอฮะ
บางวันก็ขายได้แค่ทุน บางวันก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่บางวันก็ขายดีมันก็แล้วแต่วันด้วย
รับลูกจ้างจรไหมครับถ้าเผื่อว่านั่นเดี๋ยวพวกเราผ่านไปเราจะไปสมัครเป็นลูกจ้าง
โอ้ยยินดีเลยค่ะ ถ้าเกิดได้ลูกจ้างประมาณนี้แม่ต้องขายดีแน่ๆเลย อืม
ปาน วันนี้ต้องทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีมแล้วนะ
ต้องเป็นผู้นำนะครับในทีมของเราก็หวังพึ่งปันอยู่นะครับ
วันนี้หนูมาในเพลงอะไรเอ่ย

เป็นเพลงพี่ไมค์แล้วเพลงพี่ไมค์นี่พลังเขาใช้แบบค่อนข้างเยอะแล้วก็อารมณ์ด้วยนะ
แล้วหนูคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับเราเหรอลูก

เชื่อจริงว่ากล้วยสำหรับหนูแน่
หนูแต่ก่อนที่จะร้องเพลงเนี่ยอย่างเพลงที่ต้องใช้พลังเนี่ย
มันต้องมีการบริหารเส้นเสียงก่อนนะก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งนะลูก
คุณฮายอภาพรเขาบริหารยังไงนะ

เหมือนกันเป่าปากเหมือนกัน
เป่าปากเพื่อที่จะให้เส้นเสียงเราพร้อมที่จะทำงานมันเหมือนเป็นการยืดเส้นยืดสายเหมือนเราวอร์มอะค่ะ
ก่อนที่จะวิ่งก่อนที่จะออกกำลังกายเส้นเสียงเราก็ต้องการการวอร์มเหมือนกัน
แล้วอันนี้พี่แซคไม่ได้สอนอะไรเลยเหรอลูก

สอน อะไรลูก แซคสอนอะไรน้องบางอย่าง สอนบางอย่าง
อยากจะบอกว่าพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะครับเป็นไอดอลของพี่แซคชุมแพเลยนะครับ
และที่สำคัญครับเทคนิคของพี่ไมค์ ภิรมย์พรครับ
เวลาร้องเพลงต้องร้องแบบติดติดขัดขัด
ร้องให้พี่แซคฟังสักท่อนเดี๋ยวพี่แซคจะบอกวิธีการร้อง
เฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกัน อยู่ เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน เอาอย่างนี้เอาเทคนิคพี่แซคไปร้องเลยแบบจะบอกว่าพี่แซคถนัดมากเลยเพลงพี่ไมค์ ภิรมย์พร
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ

หูสึกคือกันอยู่เนาะ
คือฮัก ที่รอ
เออประมาณนั้นลูกพูดแบบติดติดขัดขัดเสียงขาดขาดหายหาย

เวลาร้องเพลงของพี่ไมค์ต้องร้องแบบติดติดขัดขัด

สอนน้องยังไงว่าร้องเพลงพี่ไม้ต้องติดติดขัดขัด
เป็นการปล่อยคำของพี่ไมค์

คุณพลา ฮะ เล นะฮะฮะมาฮบอ๋อ ห่วงห่วง เป็นช่อง ช่อง

แต่ว่าเมโลดี้ให้มันตรงตามเนื้อเพลงก็พอ
นะลูกนะ แต่ว่าปันปันต้องร้องให้เป็นเสียงของปันปันเอง
แล้วปันจะเป็นศิลปินได้

อยากให้กำลังใจหนุ่มน้อยคนนี้เชิญเลยครับ

สู้เพื่อศูนย์มะเร็งของเรานะคะ

ย้อนบุญพลาเด่น
เนาะพาเฮามาพบ
รู้สึกคือกัน
อยู่เนาะคือฮัก
ที่รอที่ฝัน

และปันปันก็สามารถตีโจทย์ตรงนี้ได้แตก

สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้ สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเอา

บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน
น้องปันปันทีมกระต่ายซ่า
ได้รับคำแนะนำในการเลือกเพลงมาสู้ในยกนี้
จากคุณแม่นั่นเอง

เพราะว่าปันเขาชอบเอ่อร้องเพลงอีสานค่ะ

เป็นเพลงที่จะโชว์เสียงโชว์พลัง
คิดว่าน้องเขาจะทำได้ดีค่ะ
แม่มีเทคนิคในการสอนน้องก็คือว่า
จะให้น้องเนี่ยเอ่อ
โชว์พลังเสียงแล้วก็เอื้อน
เวลาออกสำเนียงอีสานเนี่ย
ก็ให้เขาเอาสำเนียงที่เป็นอีสานแท้ๆออกมาค่ะ

สรุปว่าปันนำเพลงใดมาสู้ครับ

พี่ไมค์ร้องเอาไว้ด้วยพลัง

แต่พี่ไมค์ร้องชัดถ้อยชัดคำมาก
เพราะฉะนั้นการสื่อสารกับคนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ปันต้องทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ

นคนตั้งว่าจะกลานพอปา
ใส่ ให้เฮาเว้าจาให้ถึกชะตาถึกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วขึ้นบ่ได้งึดใจอยู่เด้นอ
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด้เนาะ
พาเฮามาพบพ่อ หูสึกคือกันอยู่เนาะ
คือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮัก
ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวันได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน
จนฮอดมื้อตายได้ส่ำนี้ก็พอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้
นอกจากพ่อกับแม่ ก็มีแต่เจ้าหั้นละเด้ออ้ายว่า
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สำนอกว่า
บ่แย่งกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ
ว่าโอละนอนนางเอ๋ย
เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้ส่ำนี้ก็พอ
ว่าโอละนอนางเอ๋ย
เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่า
ย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลา พา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้ส่ำนี้ก็พอ
สุดยอด เออ

ขอบคุณครับ

ทำไมอะคะ น้อง

เป็นพิษหรือเปล่าคะ เป็นโรคกระ ไม่เป็นโรคกระเพาะ

นี่คือ

เลยสู้ๆนะลูกนะ ก็ยังได้รับคำชมจากป้าตั๊กเห็นไหมลูกกำลังใจดีๆคุณล่ะลำเพลินเห็นยังไงบ้างเนาะ

Show must go on นี่

แต่พี่ฝนว่า

หรือไม่ เราหล่อเนอะ หล่อมาก

หล่อเราไหม มั่นใจค่ะ คณะ

ครับสามสิบสามสิบ
ขอบคุณค่ะ
ย้อนบุญผลา

พ่อ หู

ได้ส่ำนี้
กับพ่อ

ครับ นี่ทางนี้

หมดเลย สามสิบสามสิบ

ปันปันคือ ยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ ยี่สิบเจ็ดคะแนน

ก็เต็มเลยแน่เลยเพราะ

ลูกเราหล่อเนอะหล่อมาก

ใจครับ ปันปัน

พอสมควรครับ

สักร้อยคนครับ โอ้โห

ครับ ปันปัน

สมถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนน ตบมือต้อนรับ
น้องปันปัน ปันปัน

ครับอ่า อย่างนั้น

ครับผมอ่า ต่อไป

ครับ โอ้ไง ไงง่องค่ะ

อย่าเศร้าอย่าซึมโอเคเอา

กรรมการแล้วก็ทุกๆคนสนุกไป
กับน้องรัญญาค่ะ ฟ้อนไหค่ะ ด้วยวิธี

ครับ ลุย ลูกหมูสามตัวสู้

อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับน้องรัญญา

แล้วพี่แซคจะช่วยรัญญาได้ไหม

ยกกำลังซ่า

สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
ตายแล้วเก็บหมดเลยทุกเม็ดเลย
เต้นสุดคำรำสุดแขนจริง
จิตวิญญาณความเป็นศิลปินมาสูงมากนะครับ
ที่สำคัญเหมือนลืมการแข่งขันไปเลย

เหมือนมาดูคอนเสิร์ตเด็กอย่างนี้